ไปตรวจสอบในพื้นที่อื่นในแต่ละภาคกันบ้าง
ทั้งที่ภาคอีสานโดยเฉพาะที่จังหวัดเลยสกลนคร
แล้วก็ที่จังหวัดกาญจนบุรีด้วย
สถานการณ์น้ำในเขื่อนก็น่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันนะครับ
โดยนายภัยรัฐทัพประเสริฐผู้มนวยการ
ส่วนบริหารจัดการน้ำและก็บำรุงรักษารักษาราชการ
ผู้มนวยการสำนักงานชมประธานที่สิบสาม
มีหนังสือด่วนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี
ให้ปรับเพิ่มการประบายน้ำเขื่อนวัชิลาลงกรแล้วก็เขื่อนศรีนคริน
ซึ่งมีปริมาณน้ำอยู่เหนือเกณฑ์ควบคุม
ให้กลับมาอยู่ในระดับที่สมดุล
รองรับปริมาณฝนใหม่ที่ตกลงมาจะตกลงมาเพิ่มในช่วงเวลาอีก สองถึงสาม เดือนข้างหน้าด้วยนะครับ
โดยเขื่อนวัชิลาลงกรจะทยอยปรับเพิ่มการประบายน้ำ
จากเดิมวันละ สามสิบหก ล้านลูกบาทเมตร เป็น สามสิบเก้า ล้านลูกบาทเมตรนะครับ
แล้วก็จะเพิ่มเป็น สี่สิบสี่ สี่สิบสาม ล้านลูกบาศก์เมตรในวันนี้ครับ
ส่วนเขื่อนศรีนครินทยอยปรับเพิ่มจากวันละ สิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
เป็นวันละ สิบแปด ล้านลูกบาทเมตร เมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมมาแล้ว
แล้วก็ล่าสุดเพิ่มเป็นวันละ ยี่สิบ ล้านลูกบาทเมตรครับ
ส่วนสถานการณ์น้ำในอ่างเก็บน้ำเลย
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ชมประธานจังหวัดเลยเร่งทำการลักน้ำ
เพื่อเพิ่มการประบายน้ำออกให้ได้อีกวันละ หนึ่ง ล้านลูกบาทเมตร
เนื่องจากมีปริมาณน้ำในอ่างค่อนข้างสูงนะครับ
อ่างเก็บน้ำเลยระบายน้ำออกวันละ แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน ลูกบาทเมตร
มีน้ำไหลล้นสปิลเวย์อีกหนึ่งล้านสองแสนลูกบาทเมตร
รวมกว่า สอง ล้านลูกบาทเมตรต่อวันครับ

เจ้าหน้าที่กรมชมประธานได้ติดตั้งท่อการลักน้ำเพิ่มอีก สิบห้า ท่อในเขื่อนน้ำอูน
ตำบลแร่อำเภอพังโคนเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากเดิม
ระบายน้ำได้วันละกว่า สองล้านสี่แสนลูกบาทเมตร
เพิ่มขึ้นอีกวันละ หนึ่ง ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
และเมื่อรวมกับน้ำที่ล้นสปิลเวย์ออกไป
จะทำให้อัตราระบายน้ำเพิ่มขึ้นนะครับ
เป็น สี่ ล้านลูกบาทเมตรต่อวัน
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมพูดถึงที่เขื่อนน้ำอูน
บอกว่าระดับน้ำเพิ่มขึ้นห้าเซนติเมตร
ถือว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเป็นเขื่อนที่มีปริมาณน้ำเนี่ย
สะสมมากที่สุดในประเทศไทย